สาวท้องทิพย์สุดท้ายรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
เพราะว่าทางตำรวจก็ถือว่าเป็นผู้เสียหาย
กรณีของสาวคนนี้แจ้งความเท็จนะครับ
ก็เลยต้องเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
ทีนี้สาวคนนี้ยังไอ้นี่อยู่นะคุณนะ
ยังไม่ยอมเปิดเผยเหตุผลที่เธอสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งหมด

ขอให้พี่นักข่าวฟังความจริงจากปากของเธอในช่วงบ่าย
แต่ทีนี้นักข่าวของเราพยายามจ่อไมค์นะ
ให้สัมภาษณ์ว่าอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพันธ์ตำรวจเอกกฤษจันทร์สว่าง
ภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับ

ไปรับตัวนางสาวกรกนกเพิ่มฮีรันหรือว่าเตย
แล้วก็นายเกรียงไกรสุพีทรัพย์นะครับ
ซึ่งเป็นสามีภรรยาในคดีท้องทิพย์มาสอบสวน
เราเรียกคดีท้องทิพย์เลยนะเพราะว่าตอนนี้คนก็เข้าใจแล้ว
ว่าคดีนี้กรณีนี้ก็หลายคนตั้งชื่อให้ว่าท้องทิพย์นะครับ

ตำรวจได้แจ้งข้อหากับนางสาวกรกนกสองข้อหาคือ
แจ้งความเท็จแล้วก็แจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
ทีนี้ก็เลยถือว่าตำรวจเป็นผู้เสียหายนะครับ
หลังจากที่ทั้งสองคนเคยมาแจ้งความว่าศพลูกของเขาหาย
แต่เมื่อสืบความจริงแล้วปรากฏว่าข้อมูลที่มาแจ้ง
กลับไม่เป็นความจริงใดทั้งสิ้น
ส่วนนายเกรียงไกรสามีเนี่ยตำรวจสอบสวนเพื่อให้เป็นพยานนะครับ
ทั้งคู่ตอนที่มาพบตำรวจมารับทราบข้อกล่าวหาก็มีสีหน้าปกติแล้วครับ

ส่วนนางสาวกรกนกหรือว่าเตยก็บอกว่าที่มารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
ไม่ได้มีความวิตกอะไรมากแต่ยอมรับว่าเครียด
แล้วก็ยืนยันว่าสามีกับคนรอบข้างไม่มีส่วนรู้เห็น
เพราะว่านักข่าวก็ถามนะสามีรู้เห็นไหมญาติรู้เห็นไหม
กรณีที่ท้องไม่จริงแบบนี้
ตัวของเตยบอกว่าไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้จริง
นักข่าวถามว่าทำไปแล้วมันได้อะไรทำทำไม
เต้ยบอกว่ารอแถลงนะพี่นะยังไม่อยากพูดอะไรตอนนี้
แต่มันมีหลายเหตุผลนักข่าวก็จี้ถามอีกนิดนึง
เหตุผลคืออะไรเหตุผลที่เตยพูดมาเนี่ยนะครับคืออะไร
เราฟังเสียงของเตยสาวท้องทิพย์คนนี้หน่อยนะฮะ ไม่ไม่ค่ะไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆเลย
หมดนี่คือเราวางแผนคนเดียว คือคนคนรอบข้างเรานี่ไม่มีใครรู้เลย ได้ปรึกษาใครก่อนที่จะออกมาบอกว่าเออแบบเราตั้งครรภ์ไหมคะ ได้ปรึกษาใครไหมหรือว่าคุยกับใครไหมเรื่องอ่าเรื่องที่เรา สร้างเรื่องขึ้นเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างยังครับผม

เขาว่ายังไงบ้างครับ

ปกติ หนูซื้อไว้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูตั้งคันก่อนแล้วก็หลุดไป

ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ คือเรายืนยันว่าเรามีการตั้งครรภ์จริงๆ
ค่ะ แต่ก็คือหลุดไป

นี่แหละครับนักข่าวของเราก็ถามนะฮะว่าทำทำไมได้อะไรนะครับก็
เขาบอกว่ามีเหตุผลนะกลัวแฟนผิดหวัง
เพราะว่าแฟนที่เป็นชายหนุ่มของเขาอยากมีลูกมาก
ตั้งความหวังเอาไว้เยอะนะครับ
และทีนี้ก็มีคำถามจากนักข่าวถามว่าทำไมต้องสร้างเรื่องว่าเป็นลูกแฝด
ตัวเธอก็บอกว่าเพราะตอนที่เธอเคยตั้งคันมาก่อนหน้านี้จริง
เคยท้องจริงแต่ว่าแท้งไป
และตอนแท้งเนี่ยมีเลือดหยดมาสองก้อนก็เลยคิดว่าเป็นลูกแฝดนะครับ
ถามเธออีกว่ารู้สึกยังไงเธอบอกแบบนี้รู้สึกผิดจริงค่ะ
เดี๋ยวรอแถลงในการขอโทษนะคะจะขอโทษทุกฝ่าย
และคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะทำให้ทุกฝ่ายนั้นเดือดร้อนนะครับ
นี่คือสิ่งที่เธอให้สัมภาษณ์ในช่วงเช้า

ช่วงบ่ายเนี่ยจะมีการแถลงในส่วนของเทศบาลนะครับที่จัดสถานที่ในการที่จะให้ทั้งคู่ได้แถลงไว้แล้วนะครับ
จากนั้นตำรวจก็พาตัวนางสาวกรกนก
ไปส่งฟ้องศาลสุพรรณบุรีเพื่อขอฝากขังนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปช่วงบ่ายทั้งคู่จะเดินทางไปที่เทศบาลสวนแตง
เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
ขณะที่โรงพยาบาลทั้งสองแห่งขณะนี้ยังไม่ได้ส่งตัวแทนเข้ามาแจ้งความ
นอกจากนี้จะมีทนายสงกรานอาชียทรัพย์นะฮะเดินทางมาที่สพเมืองสุพรรณบุรี
เพื่อมาแจ้งความเอาผิดกับทั้งสองผัวเมียอีกด้วยทนายสงการมาเพราะอะไร
ต้องเล่าแบบนี้ครับ ในเพจของทนายสงการนะฮะสงการอาชญาทรัพย์เนี่ยเตะผ่าหมากเนี่ย
บอกว่ากรณีของสองผัวเมียที่สุพรรณบุรีอ้างว่าคลอดลูกแฝดรอดหนึ่งตายหนึ่ง
ไปโรงพักแจ้งความเอาผิดอาญาว่าลูกแฝดหายไปหนึ่งคนและตายหนึ่งคน
ทำให้โรงพยาบาลทั้งสองแห่งนะฮะคือโรงพยาบาลบางปลาม้าและเจ้าพญายมราชที่สุพรรณบุรี
เขาได้รับความเสียหายจนชาวบ้านทั่วไปขาดความเชื่อมั่นและเชื่อถือในโรงพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์เสียหายเป็นวงกว้างใช่หรือไม่
นี่ทนายสงการถามไปถึงสองผัวเมียนี้นะครับ
และพอจำนวนด้วยหลักฐานตีหน้าเศร้าบอกรู้เท่าไม่ถึงการเป็นวลีซ้ำ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทนายสงการเขาโพสต์เอาไว้เพิ่งจะโพสต์สดร้อนนี้เลยนะครับ
ดังนั้นกรณีนี้เขาถือว่ามีคนที่ได้รับความเสียหาย
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาล
ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเสียหายมันสุดขนานับประการ
จากการถูกร่วมกันใส่ความโดยการโฆษณาของสองผัวเมียนี้

ก็จะเดินทางไปที่สพเมืองสุพรรณบุรี
เพื่อไปแจ้งความเอาผิดกับทั้งสองผัวเมีย
ถ้าโรงพยาบาลไม่แจ้งความเองเดี๋ยวผมแจ้งให้
ใช่เพราะว่าทนายสงการบอกว่าคดีนี้ให้ไปจบที่ศาลดีที่สุด
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะคะ นี่แหละครับ
คือทนายสงการที่เขามีการโพสต์เอาไว้
แล้วเขาทำหน้าที่ในการแจ้งความด้วยนะครับ
ทีนี้ครับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของคุณเตยนะ
ในการพูดกรณีของผ้าเช็ดตัว
นักข่าวของเราได้เบาะแสมาเกี่ยวกับกรณีของการที่เตยเนี่ย
ทำผ้าเช็ดตัวเอามาตระเตรียมแล้วก็เอามาห่อไว้
ห่อเพื่ออะไรคุณห่อให้เป็นเหมือนศพเด็ก ศพลูกของเธอนี่ครับ
นี่คือคลิปวงจรปิดล่าสุดเลยภายในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง
ในโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชซึ่งคลิปนี้บันทึกไว้
ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกา
นางสาวกรกนกหรือเตยอ้างว่าเป็นวันที่เธอไปรับศพลูกชาย
จากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ปรากฏภาพของเธอเดินเข้ามาในร้านกาแฟ
แล้วก็มานั่งอยู่มุมนั้นนะคุณนะถืออะไรมาด้วยครับ
นั่นคือถุงผ้าขนหนูที่เตรียมมา จากนั้นเธอเอาผ้าขนหนูออกมา ค่ะ
มัดห่อคล้ายกับรูปร่างของเด็กคล้ายกับห่อเด็ก
ใช้ความพยายามในการทำแบบนี้ประมาณห้านาที
จากนั้นนะครับก็เดินออกจากร้านกาแฟ
ไปรอขึ้นรถที่ประตูทางออกของโรงพยาบาล
เพื่อรอสามีมารับกลับไปที่วัดสวนแตง
ถ้าคุณผู้ชมเคยได้ดูคลิปหน้าโรงพยาบาล
ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ทางโรงพยาบาลเอาออกมาเปิดเผย
จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้คือเตยเนี่ยนะครับ
เหมือนอุ้มห่ออะไรบางอย่างอยู่ในมือนี่ครับ
นั่นแหละฮะคือห่อผ้าเช็ดตัวที่เมื่อกี้
เข้าไปตระเตรียมที่ร้านขายกาแฟ ของโรงพยาบาล
และเธอตะเตรียมมาแล้วลักษณะเหมือนเป็นห่อห่อเด็กเอาไว้

เธอไปรับศพลูกชายของเธอในห่อนี้
แล้วก็เธออ้างว่าโรงพยาบาลเป็นคนห่อให้
ห้ามใครเปิดห่อทั้งสิ้น
หลังจากนั้นสามีก็มารับเธอขึ้นรถ
เธอก็บอกว่าเอาศพเอาห่อปลอมเนี่ยนะ
ขึ้นรถแล้วก็ไปที่วัดสวนแตง
หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท่านเจ้าอาวาสนะ
แล้วก็พระลูกวัดของวัดสวนแตงก็ทำพิธีทางศาสนาต่อ
นี่นะครับนี่คุณผู้ชมเห็นคลิปเรียบร้อยแล้วนะ
คุณแต่พอเป็นแบบนี้มันกลายเป็นว่าทุกอย่าง
ค่อยเปิดมาเรื่อยค่อยเปิดมาเรื่อยเพราะว่าอย่างตอนที่เธอ
ไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยมีการเอารูปอัลตราซาว
สี่มิติเนี่ยมาให้ดูเอาทางคลินิกนั้นเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเลยนะ
ว่าไอ้สองรูปที่โชว์ในรายการที่มันเป็นกระแสในโลกโซเชียล
เป็นเด็กในสังกัดของคลินิกเมื่อสองปีที่แล้ว
ให้มาอันตราซาวน์สี่มิติที่คลินิกละกัน
แล้วก็พูดถึงผ้าขนหนูที่ห่อและทำเป็นรูปร่างของเด็ก
เมื่อกี้ต่ออีกสักนิดหนึ่งนะฮะพอไปที่วัดสวนแตงแล้วนะครับ
ให้กับนางเตยเอาไปคล้องศพเด็กไว้ตอนที่ยังไม่ได้แกะห่อผ้าค่ะ
ทีนี้นางเตยก็เอาไปคล้องแค่ตรงผ้าขนหนูนั่นแหละ
แต่ทีนี้พระลูกวัดท่านเห็นแบบนี้มันทำไม่ถูก
ก็เลยบอกนางเตยบอกว่า
สายสินมันต้องไปคล้องกับมือของผู้ตาย
กับมือของทารกที่ตาย
ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดห่อผ้าขนหนูนั้น
และก็พบว่าไม่มีศพเด็กใดทั้งสิ้นนะครับ

ก็เริ่มมีการที่จะปล่อยคลิปอื่นออกมาเรื่อยแล้ว

ที่เห็นนางเตยไปตระเตรียมในการห่อศพทิพย์ศพปลอม

แต่ทีนี้ช่วงบ่ายนี้ต้องรอติดตามคำชี้แจง
ของนางสาวเตยแล้วก็ตัวสามีของเธอ
ว่ามีสาเหตุมีเหตุผลกลใดถึงทำไปนะครับ
เพราะว่าตอนที่ถามที่สัมภาษณ์ตอนช่วงเช้า
ยังไม่ตอบอะไรเธอบอกขอนะพี่
ขอรอแถลงเดี๋ยวหนูพูดทีเดียวเลย
นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมติดตามกันอยู่นะครับ

เดี๋ยวเราติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
แล้วก็คำถามอีกถามหนึ่งว่า
แล้วสองคนนี้ยังอยากมีลูกอีกหรือเปล่า